ทุกผู้ชมครับเชื่อว่าท่านผู้ชมยังจำได้นะ
วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ว่าโอ้โหมีปาร์ตี้หมูกระทะกันยามค่ำคืน
ค่ะเบียร์เบอร์อะไรเต็มไปหมดนะฮะตอนนั้นก็ถูกดำเนินการกันไปเรียบร้อยแล้ว
ล่าสุดเนี่ยในวัดแห่งนี้ มีภาพภาพนี้ปรากฏมาอีกนะครับ
นี่ฮะมีพระอยู่รูปนึงนะ คือไปลงนะหน้าทองเปิดวัดเนี่ยเป็นสำนัก
นี่นะตั้งตัวเป็นจอมขมังเวศปลุกเสกเครื่องรางของขลัง
คือชาวบ้านบอกอะไรกันนี่นี่ครับเพิ่งมีเรื่องนั้นสดสดร้อนนะฮะ
ยังจำกันได้อยู่เลย มาอีกแล้วแล้วนี่ฮะ เรื่องนี้มาอีกแล้ว
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับ คือแต่ละคนที่มาเนี่ยลงนะ
หน้าทองอะไรเสร็จก็เอาไปโพสต์ในโซเชียลเขาก็เห็นกันสิฮะ
นี่ครับพระรูปนี้ครับนี่มาใกล้ชิดผู้หยงผู้หญิงด้วยนะ
ไปทำพิธงทำพิธี ไปถูกไปแตะแถวหน้าอกแถวเนินอกเขาด้วย
เพจจ๊อกจ๊อกนะครับเอามาโพสต์เอาไว้นะครับบอกพระรูปนี้ฮะ
พฤติกรรมของ แม่เขาบอกเป็นชายหนุ่มอะนะ
ลักษณะคล้ายพระแต่ก็คือพระนั่นแหละตรวจสอบแล้วเป็นพระจริงนะครับ
อยู่ในวัดชื่อดังแห่งหนึ่งกลางเมืองเชียงใหม่ตั้งตัวเป็นจอมขมังเวศ
กุฏิในวัดเปิดเป็นสำนักประกอบพิธีกรรมต่าง
รับศักยันต์ลงนะหน้าทองปลุกเสกเครื่องรางของขลังนะครับ
มีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงพากันมาทำพิธีเยอะแยะไปหมด
ทำพิธีเสร็จก็ถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลนะครับ การประกอบพิธีแต่ละครั้งก็มีการใกล้ชิดกันถึงเนื้อถึงตัวกับ
ฝ่ายของหญิงสาวเวลาที่มาด้วยยังไปแปะแผ่นทองลงบนร่างกายอย่างเงี้ย
แถวเนินอกเขาอย่างเงี้ไปโดนได้ยังไงใช่ไหมฮะ คนที่นับถือพระรูปนี้เขาบอกว่าพระรูปนี้
เขาเรียกกันว่าครูบาตั้ว นะ ซึ่งครูบาตั้วเองเนี่ยคือไม่ใช่ว่าคนมาเขาโพสต์นะฮะ
ตัวครูบาตั้วเองก็โพสต์ภาพตัวเองในอิริยบทต่างซึ่งคนเห็นบอกเห็นแล้วก็ไม่สำรวมเลย
นั่งชันเข่าข้างหนึ่งสูบบุหรี่ยาเส้นก็มีนะ ไม่โกนคิ้วไม่โกนหนวดเหมือนกับพระสงฆ์ทั่วไปด้วย
เนี่ยไปหลายที่เนี่ยฮะลักษณะท่าทางเนี่ยคือมันไม่สำรวมอะ
จากการตรวจสอบนะครับเป็นพระจริงนะครับอยู่วัดปันเสานะครับ
ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะวัดที่ก่อนหน้านี้มีเรื่องอื้อเฉานี่เห็นไหม
นี่สูบบุรี เห็นไหมฮะคือก่อนหน้านี้เพิ่งมีเรื่องปาร์ตี้หมูกระทะ
ค่ะ นี่ฮะอันนี้เป็นภาพเก่านะฮะที่ตำรวจไปจับกลางดึกเลยอะนะครับ
ระดับเจ้าอาวาสเลยอะตอนนั้นเบียร์อะไรเต็มไปหมดนะครับ
หลังจากเกิดเหตุพระอีกรูปนึงเปิดกุฏิในวัดแห่งนี้เป็น
จอมขมังเวทลงนะหน้าทองนะฮะวัดปันเสานะครับ
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไป ไปที่วัดปันเสานะครับ
อยู่ไหมนี่ฮะคุณนฤทธิ์ไปแล้วนะครับ คือพระตัวเนี่ยไม่เจอนะฮะ
ไม่เจอพระตัวอยู่ที่นี่ ได้ถามกับพระลูกวัดปันสาวรูปหนึ่งนะครับ
ให้ข้อมูลบอกว่าภาพที่ปรากฏอยู่ในโซเชียลเนี่ยเป็นพระที่มาจำพรรษาอยู่ที่วัดที่นี่จริง
นะก็รู้แค่ว่าชื่อพระตัวนั่นแหละนะครับ มาอยู่สัก ประมาณหนึ่งพรรษานะครับ
ก็มีเจ้าอาวาสรูปเดิมอะเป็นผู้รับให้จำวัดอ่า
ซึ่งเจ้าอาวาสรูปเดิมตอนนี้ก็ศึกไปแล้วก็เจ้าวาดหมูกระทะนั่นแหละ
ค่ะเจ้าวาดปาร์ตี้หมูกระทะส่วนเรื่องที่พระตัวไปทำพิธีลงนะหน้าทองนะ
ปลุกเสกเครื่องรางของขลังให้ทั้งผู้ชายผู้หญิงทำกิริยาไม่เหมาะสม
เรื่องนี้พระที่วัดที่คุยกับเราบอกว่าไม่เคยรู้มาก่อน เพิ่งจะมารู้ข่าวก็หลังจากที่มันเป็นข่าวนี่แหละนะ
แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าพระตัวเนี่ยหายไปไหนแล้วด้วย พระลูกวัดรูปนี้บอกว่าพระตัวไม่เคยออกมาสูงสิงกับใคร
ส่วนใหญ่อยู่แต่ในกุฏิ ซึ่งกุฏิจะอยู่ด้านหลังวัด แต่ที่ผ่านมาจะเห็นมีเพื่อนฝูงญาติโยมเนี่ยมาหาเป็นประจำ
อยากบอกว่าวัดมันไม่ได้เกี่ยวอะไรครับเพราะว่าพระดีก็มีพระไม่ดีก็มีนะครับ
มาได้สองเดือนกว่าสองเดือนกว่า
คือที่ผ่านมาเรารับทราบไหมครับว่ามีพฤติกรรมแบบนี้พระตัว
ไม่รับทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่าทางนี้ก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับกันนะครับ
มีพฤติกรรมพาลูกทรงลูกศิษย์มาบ้างไหมครับ?
ไม่ค่อยเห็นพามาในวัดนี้นะครับ
เราก็เลยขออนุญาตขึ้นไปดูกุฏิที่พระตัวเคยอยู่นะฮะ
ก่อนที่จะย้ายออกไปนะครับ

ในรังนี่มีพวกเครื่องลางของขลังนะครับ
ผ้ายันสายสินแดงตุ๊กตาประหลัดขิก
ขวดน้ำมนต์ก็มีนี่ฮะมีเหรียญจำนวนมากเลยเป็นเหรียญพระนะครับ

มีตู้เย็นยังเสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้อยู่เลยนะครับ

อาจจะเพิ่งย้ายออกไปไม่นานนะครับ
แม่ชีในวัดท่านหนึ่งบอกกับเรานะครับ
บอกว่าแม่ชีท่านอยู่ที่วัดแห่งนี้มาเกือบสิบปี
ตอนนี้เสียใจมากที่วัดที่รักต้องกลายเป็นมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น

ตั้งแต่ปาร์ตี้กินเบียร์กินหมูกระทะซึ่งมีเจ้าอาวาสร่วมด้วย

ท่านก็เลยฝากบอกนะฮะพระตัวอยู่ที่ไหน
ออกมาชี้แจงหน่อยว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ย
มันทำจริงไม่จริงนะหรือว่าทำเป็นการส่วนตัวทางวัดไม่รู้เรื่องเนี่ย

แล้วก็บ่ฮู้จักไผ่ไผ่บ่ฮู้จักเขา แม่คิดว่านะ เขาคงทำที่เก่าเขาอยู่อะวัดไหนบ่ฮู้เนาะ แล้วเขาลบมาอยู่นี่อะซ่อนตัวมั้ง
ท่านเจ้าคณะตำบลสุเทพนะครับ

สองซึ่งท่านปกครองดูแลวัดตรงนี้นะครับ
ท่านบอกว่า ท่านก็ได้รับการแต่งตั้งให้รักษาการเจ้าอาวาสวัดปันเสาด้วย
พระรูปนี้คือพระตัวบวชเป็นพระที่กรุงเทพ
ได้หนึ่งถึงสองปีก็มาขอจำพรรษาที่วัดปันเสาเพิ่งอยู่ได้ไม่นาน
ซึ่งพอรู้ข่าวก็ได้ไปตักเตือนให้หยุดประกอบพิธีกรรมแล้ว
เพราะว่าใครจะมาขอทำอย่างข้างเนี่ยใน
ในเชิงที่มัน ต่อไปในทางลักษณะของการประกอบพิธีกรรมในลักษณะนี้
เพราะว่าเวลาคนเห็นภาพมันจะตีความกันไปต่างนานา
เดี๋ยวหลังออกพรรษาที่วัดปันเสาจะทำบุญใหญ่นะฮะ
เพราะว่ามีข่าวไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ยสองผลติดติดแล้วนะครับ
คือพระตัวเนี่ยตรวจสอบไปพบว่าเคยอยู่ที่วัดหูช้าง
ที่ตำบลบางคูเวียงอำเภอบางกรวยนนทบุรีนะ
ก่อนจะไปขอจำพรรษาอยู่ที่วัดปันเสาที่เชียงใหม่
เราก็ไปที่วัดแห่งนี้นะครับวัดหูช้างนำรูปของ พระตัว
ไปให้พระลูกวัดที่นี่ดูนะครับ พระลูกวัดที่นี่บอกว่าอ๋อ
พระตัวเนี่ยมาบวชตั้งแต่ปีหกสองนะมาจัดงานอุปสมบทหมู่อยู่ที่นี่
ที่วัดเขาจัดงานอุปสมบทหมู่ก็มาขอบวชด้วยจำพรรษาอยู่ที่นี่ก็
ก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกันนะเวลาทำกิจของสงฆ์อะไรก็ทำกิจของสงฆ์กัน
ตัวเองบางทีก็มีขออนุญาตเจ้าอาวาสวัดไปด้านนอกบ้าง บางครั้งก็มี
ญาติโยมแวะเวียนมาหาที่วัดบ้างจนเมื่อสี่เดือนก่อนมาลาเจ้าอาวาส
บอกว่าจะขอลาไปอยู่ที่บ้านอ่าไปวัดที่บ้านอยู่ที่บ้านอ่า
ซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนอย่างไรนะครับส่วนเรื่องการทำเสน่ห์
ทำพิธีต่างต่างตอนอยู่ที่วัดหูช้างที่นนทบุรี ทางพระลูกวัดที่นี่บอกว่า
ก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกัน เพราะถ้าดูจากภายนอกเนี่ย ค่ะ
ไม่ทำให้เห็นอยู่แล้วแต่ในกุฏิของเขาเนี่ยจะทำหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้ค่ะก็เหมือนที่วัดปันเสาที่เชียงใหม่
เขาก็ไม่ทราบเรื่องเหมือนกัน นะ นั่นน่ะสิ